ส่วนเรื่องที่เราเตือนกันตอนต้นรายการปราจีนบุรี ค่ะ
พี่เบิร์ตเตือนพี่น้ำแข็งเตือนผมเตือนคุณผู้ชมเลยนะ
ขับรถช่วงนี้ออกต่างจังหวัดแบบนี้
แล้วใช้เส้นทางสมมุติเราไม่คุ้นเคย
แล้วบางคนอยากออกตอนมืดไม่อยากเจอรถติด
แต่เราไม่รู้ไงเขามีก่อสร้างอะไรกันหรือเปล่า
นี่แหละฮะมันมืดแบบนี้คุณผู้ชมฮะ
แล้วผู้ชายคนหนึ่งใช้เส้นทางจำดีนะ

ก็พอถึงตรงนี้แล้วจะยังไงต่อล่ะดอมลองบอกสิ เออ
ไอ้เลนสวนเขาอะได้แ ต่ขับแล้วเนี่ยเราจะไปต่อยังไง เออ

ผู้ใช้เฟซบุ๊คเขาไปโพสต์คลิปในเพจปลาจีนไทม์ครับ

ระวังถนนทางหลวงหมายเลขสามศูนย์
เส้นทางบางกุ้งจนถึงหน้าวัดวังชันอำเภอศรีมหาโพธิที่ปราจีนบุรี
ตรงนั้นเขามีก่อสร้างอยู่แล้วก็ลื้อผิวถนนด้วย

มีไอ้แผงนี้นิดนึงเล็กหน่อย
ไม่มีป้ายสัญลักษณ์ใดที่บ่งชี้ว่าจะมีการขุดหลุมลึก
เจ้าของคลิปก็เลยประสบอุบัติเหตุครับ
ทีมข่าวเนี่ยได้คุยกับเจ้าของคลิปชื่อว่าพี่อนุรัตน์
เขาเล่าให้ฟังว่าอาทิตย์ที่แล้วนะสิบแปดธันวาคมตอนทุ่มหนึ่ง

เขาขับรถยนต์มุ่งหน้ากลับบ้านแล้วก็ใช้เส้นทางนี้
ใช้ความเร็ว แปดสิบถึงเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
พอถึงจุดเกิดเหตุมืดเลยถนนมืดเลย อ่า

ซึ่งก็ดีแล้วไม่อย่างนั้นมันแยงตาคนสวนมา
รถมันสวนการเปิดไฟสูงฝั่งตรงข้ามเขาก็จะอวยพรให้รวย
เขาก็จะให้รวยให้กรวยกัน
เขาเลยไปขับรถชนกองทรายครับ
รถเขาเหินตกลงไปในหลุมสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่เนี่ย
นี่ฮะกองทรายตรงนี้เลย
ชนปุ๊บตกลงไปในหลุมลึกสองเมตร
ยังดีนะเขาคลานออกมาจากรถได้

หลังเกิดเหตุเขาไปลงบันทึกประจำวัน

คือเกิดเหตุเมื่อไหร่นะสิบแปดธันวาคม
วันนี้ ยี่สิบสาม ธันวาคม

คุณผู้ชมไม่ใช่แค่พี่อนุรัตินะ
แต่ชาวบ้านแถวนั้นเขาตั้งชื่อถนนนี้ว่า

มันงงฮะ ขับมาแล้วงงถนน

พื้นผิวถนนจากสองเลนเนี่ย ค่ะ
คือเขาทำเขาทำข้างก่อน เห็นไหม ครับ
เขาทำข้างก่อนแล้วก็เหลือตรงกลางไว้เดี๋ยวพอข้างเสร็จเนี่ย
เอาฝั่งนี้ไปฝั่งโน้นมาแล้วเขาถือมาทำตรงกลาง ครับ

แต่ว่าเรื่องของแม่การดูแลความปลอดภัยนะ มันต้อง มันต้องรอบคอบนะใช่ เออ
คือถ้ามีการก่อสร้างทำอะไรเกี่ยวกับผิวถนน
ก็ตั้งป้ายบอกให้ชัดเจน